ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณแยกอโศกมนตรี
ด้านหน้าเวทีการปลาใสของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เรียกว่าเป็นเครือข่ายไล่ประยุทธ์
นำโดยนายนัทวุฒิสายเกลือนายสันติบุญงามอนง

ทั้งกลุ่มทะลุฟ้าและกลุ่มนักเรียนเลว
รวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วครับ
การชุมนุมตั้งแต่วันเป็นต้นไป

เป็นการชุมนุมเพื่อตอบโต้มติของสภาเมื่อวานนี้ครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสดด้านหลังผมก่อน

ก็มีแกนนำเนี่ยสับเปลี่ยนขึ้นมาปราศัยบนเวทีนะครับ

ในกลุ่มเครือข่ายไล่ประยุทธ์เองก็ขึ้นมาพูดโจมตี
การที่สสลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้

ท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรี

ก็ขึ้นมา อภิปรายปราศัยเรื่องของการบริหารงานในระบบการศึกษาที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอนายนัทวุฒิขึ้นปราศัยบนเวที
เพื่อประกาศจุดยืนในการชุมนุมต่อไป

ซึ่งจำลองเป็นศพของผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า

เพื่อแสดงสัญลักษณ์แล้วก็เป็นแสดงจุดยืนว่า
พวกเขาไม่พอใจในการบริหารงานของรัฐบาล

ที่ล้มเหลวทำให้มีผู้ติดเชื้อ
ผู้เสียชีวิตและวัคซีนไม่ทั่วถึงนั่นเองครับ

ไล่ประยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์กับผมเอาไว้ก่อนหน้านี้
บอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ทางกลุ่มจะยกระดับการชุมนุมให้

โดยใช้แยกอโศกเป็นป้อมปาการหลัก
ในการตั้งเวทีประสัยโจมตีรัฐบาล

แล้วให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นแนวร่วม
บีบแตรส่งเสียงทั่วกรุงเทพมหานครแล้วมารวมตัวกันที่อโศกแห่งนี้เพื่อกดดันรัฐบาลนะครับให้ยอมถอยลงจากตำแหน่งแล้วก็ให้ยอมรับฟังเสียงของประชาชน
แล้วยังมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ใช้กำลังในการสลายการชุมนุมเหมือนสามเหลี่ยมดินแดง
นั่นหมายความว่ารัฐบาลขาดความชอบทำ

เมื่อเราปักหมุดกันแล้ว
พรรคพวกก็อาสาว่าส่วนหนึ่งจะทำกันต่อไป
ส่วนการเคลื่อนขบวนรถยนต์อย่างที่เรียนวันนี้เป็นรูปแบบ ที่เราเชื่อว่ามันแสดงพลังได้มากที่สุดณปัจจุบัน
ก็เอามาทำกันอีก จนถึงวันหนึ่ง เมื่อประเมินว่าทุกอย่างพร้อมก็จะเคลื่อนขบวนใหญ่ให้เห็นอีกอีกครั้งหนึ่ง ยังเป็น
ตอนนี้การชุมนุมที่บริเวณแยกอโศกนั้นดำเนินต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบนเวทีกำลังรอให้กับนายณัฐวุฒินั้นขึ้นไปปราศัย
แต่ว่าผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูฝั่งนี้นิดนึงครับฝั่งนี้ก็เป็นกิจกรรมนะฮะของกลุ่มทะลุฟ้าที่ทำกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งกลุ่มทะลุฟ้าเองเขามีการประกาศจุดยืนเอาไว้ในเฟซบุ๊คอยู่แล้วว่าวันนี้ต้องการจะมาเขียนป้ายผ้าแล้วเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อแสดงจุดยืนของกลุ่มนะครับ
เพื่อตอบโต้มติของสภาที่ลงคะแนนเสียงไว้วางใจให้กับนายกและรัฐมนตรีในสภาเมื่อวานนี้ครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากแยกอโศกมนตรีครับ